แต่ว่าใช้จิตตั้งมั่นนิดนึง
เข้าไปกินไก่ชาวบ้านในเหลาจ้า

ของโต โอ้โห ของโตแล้ว

ส่วนใหญ่ออกมายังไม่ได้ต้องออกมาอีกทีตอนเช้า

ก็เรื่องนี้ก็เล่าอยู่ว่ามันไปเขมือบไก่ไปสองตัว

พักเขาเรียกพักพุง
ที่บ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่หนึ่งตำบลสามงามอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
คุณอภิชาติจุมพลล่าอายุสามสิบแปดปีเจ้าของบ้านบอกว่า
เขาเลี้ยงไก่ชนสายพันธม่าเอาไว้
ซื้อพ่อพันธุ์หนึ่งตัวแม่พันธุ์ห้าตัวมาในราคา ห้าหมื่น บาท

เพราะว่าลูกไก่ชนเนี่ยขายได้เขาจะเพาะขายไปด้วยคุณนึกออกไหม

หายบ่อยมากหายแบบไม่รู้สาเหตุ
คือเพาะพันธุไก่ชนเสร็จลูกออกมาทำไมไก่หายไก่หาย
แล้วก็มาเจอสาเหตุจนได้
งูเหลือมตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้คุณรู้ไหมความยาวสี่

สี่เมตรสี่เมตรเข้ามากินไก่ชน
เหงือบมับเหงือบมับลงท้องไปสองตัวแล้วก็เลื้อยหนีไปอยู่บนคือ
นี่ งานนี้ประสานไปเลยพี่ระถา มาเลย มาหน่อยพี่ระถามาปุ๊บ
บันไดปีนปั๊บเลยดูมาเร็วเคลมเร็วเลยนะคะ
แต่บอกเลยว่าไม่ได้จับง่ายเหมือนกันนะ
เพราะว่าพี่รัฐาบอกงูเหลือมตัวนี้มันดุร้ายอยู่นะครับ
ใช้เวลาพูดคุยเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่สักพักหนึ่ง

คุยกับงูรู้เรื่องเหรอ ผมว่าเหมือนแก คุณว่าพี่รัฐาคุยรู้เรื่องไหม

อาจจะต้องมีการหวานล้อมกันนิดนึง
ใช้เวลาจับอยู่พักใหญ่ต้องพร้อมกับอุปกรณ์ด้วยนะคะ
แล้วก็บนความสูงด้วยคุณนึกออกไหมล่ะ
มันก็อาจจะลำบากกว่าปกตินิดนึงนั่นแหละ

งูเหลือมใหญ่ตัวนี้มันก็ไปไหนไม่รอด
ต่อให้มันพยายามที่จะเลื้อยหนีแล้ว
สุดท้ายมันก็ต้องออกมา
แล้วพี่รัฐาก็คือใช้มือเปล่าจ้ะ เฮ้ยให้ดู
ซากไก่ที่มันเขมือบอยู่ในท้องออกมาสองตัว

หลักฐานมันคาท้องก็เลยเอาออกมาให้ดูซะว่าเออ
จำนวนด้วยหลักฐานที่มันมันเห็นคาตาว่ามันคายออกมานั่นแหละ ครับ
พี่รัฐาก็เตรียมนำไอ้เจ้างูเหลือมตัวนี้ใส่ถุงกระสอบ
เดี๋ยวก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะเจองูที่ไหน
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยนะแต่ก็เออเสียใจกับเจ้าของไก่ชนด้วยนะ
เพราะว่าน้องก็ได้สู่ขิตไปแล้วถึงสองตัว
แต่ให้ดูกันเนี่ยไม่ใช่ว่าไปจับเองนะ
เห็นพี่รัฐาเขาจับเก่งอย่างนี้เนี่ยเขามีความชำนาญมีความสามารถ
พี่รัฐาอยากจะถามอย่างหนึ่งนะพี่รัฐาจับงูมาทั้งหมดกี่ตัวแล้ว

อ่ารอดูรอดูว่าจะจับไปแล้วกี่ตัวนะคะ